มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอแทบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ
มีคนมาช่วยไว้ได้นะจะถูกข่มขืนนะฮะ ค่ะ
แล้วหนีออกมาเนี่ยในสภาพที่ถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักเลยนะครับ
ไปดูช่วงที่เขาวิ่งหนีตายมาขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีนะฮะ
บอกกู้ภัยให้หน่อย บอกกู้ภัยมาเลย
ดูสิฮะคือพอน้องวิ่งหนีออกมาได้เนี่ยจากไอ้ผู้ชายคนนั้นนะครับ

คือคลิปนี้ลงติ๊กต๊อกใช่ไหมคะพี่
คือน้องนี่เลือดอาบนะ ใช่

แดงที่จมูกอะ นี่แล้วคนที่ไปช่วยเหลือก็ ใช่ค่ะ
โพสต์เอาไว้นะครับบอกอยู่ในเหตุการณ์ระทึกได้ช่วยเหลือ
น้องถูกทำร้ายร่างกายคนร้ายหวังข่มขืนผ้าที่ใช้
คลุมเด็กคลุมกรงเด็กเนี่ยเอามาทำผ้าห่มให้น้อง
คือเขาเขาไปรับงานจับหมาอยู่นะแต่ไม่ได้หมามาเจอ
เหตุก่อนเพราะว่าน้องเนี่ยวิ่งเปลือยมาขอความช่วยเหลือ
สงสารน้องมาก ก็ประสานงานจนน้องได้ไปหาหมอแต่อาการ
หนัก ศีรษะถูกตีอย่างแรง บวมไปหมดหน้าตาบวมปูดเขียว
ช้ำตำรวจมาสอบสวนเพื่อตามจับกลุ่มตัวคนร้าย อันตราย
มาก นี่คือน้องเนี่ยเขามารับทำงานกับญาติญาติดูพวกรีโนเวทบ้าน
อะไรพวกเนี้ยค่ะญาติก็เข้าไปดูบ้านว่าเออบ้านหลังนี้
ข่มขืนน้องแล้วน้องเนี่ยจะวิ่งหนีออกมา ในสภาพแบบน่วมเลยนะฮะ
มาเจอชาวบ้านนี่น้องแบบเหมือนกับคงจะรู้สึกในใจว่าเราปลอดภัยแล้ว ค่ะ
มาถึงอ้อมอกอ้อมกอดของชาวบ้านแล้วปลอดภัยแล้ว ค่ะ
สลบเลยฮะทิ้งตัวสลบเหมือดเลยฮะ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับจากพลเมืองดี นะที่บันทึกเหตุการณ์
เห็นไหมตอนที่น้องวิ่งหนีออกมา วิ่งหนีจากนี่ฮะ
ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนะครับเปลือยครึ่งท่อนนะฮะ
เสื้อสีดำสะบักสบอมมาแล้วนะครับ แล้วมาบอกชาวบ้านแถวนี้บอกช่วยด้วยมีคนจะข่มขืนหนู ค่ะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันหาผ้ามานุ่งมาห่มให้นะครับตรงท่อนล่างที่ที่เปลือยมานะครับ
แล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยโทรแจ้งตำรวจ ผู้หญิงเสื้อสีเหลืองที่ไปช่วยน้องแล้วน้องเนี่ยฮะ
ไปโอบกอดน้องอยู่ ชื่อป้านีนะฮะ ที่มากอดน้องเอาไว้
แรงเฮือกสุดท้ายของน้องที่วิ่งหนีออกมานะครับป้านีเป็นญาติของน้องนั่นแหละ
แล้วก็สลบไปเลย
เราไล่กล้องวงจรปิดไปเนี่ยช่วงเก้านาฬิกานะครับทุกผู้ชมครับ ช่วงวันเกิดเหตุนะฮะ
นี่ผู้ก่อเหตุนะฮะขี่จักรยาน
แดงมาในซอยกรปภึกสี่วนในหมู่บ้านอยู่สองสามรอบ นะ ค่ะ
แล้วก็ไปเจอน้องหญิงสาวผู้เสียหาย ที่หน้าบ้าน นี่เห็นไหม
ตอนที่น้องเดินเข้ามาคือเห็นแล้วเห็นน้องแล้วนะฮะค่ะอ่า
แล้วผู้เสียหายเนี่ยที่เขาเดินเข้าไปตรงนั้นเห็นไหม
อ่าพอเขาเห็นแล้วเขาหยุดรถเลยนะพี่อุ๋ย
แล้วมีถอยไปประมาณสักสองสามเก้าแล้วค่อยขี่ไป แล้วก็ขี่เข้าไป
น้องผู้เสียหายตอนแรกที่เดินเข้ามาใส่เสื้อสีดำใช่ไหม ใช่ค่ะ
เขาเดินไปเก็บของแล้วคนร้ายก็วนมาอีกรอบนึง
นะฮะ อ๋อนี่ขี่วนไปรอบนึงแล้วแล้วก็ขี่กลับออกไป
ออกไปทางซ้ายหนุนเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปที่ ค่ะ
ที่บ้านนะฮะที่คือน้องเนี่ยเห็นไหมน้องน้อง
น้องเขาทีแรกมีของมาใช่ไหม ใช่เหมือนเอาของไปวางก่อน
แล้วเขาก็เดินเข้าไปใน ฝั่ง ขวามือนะครับเลี้ยวไปทาง ขวา
คนร้ายเนี่ยเหมือนกับดักรออยู่นะ นี่ไงขี่ตามไปน่ะ
พอเห็นน้องเขาเดินเข้าไปเนี่ยขี่รถตามไปเลย ค่ะอุ้ยแต่ว่า
ถ้าเมื่อกี้นี้เห็นก็มีผู้ชายประมาณสองคนที่เหมือนมาพร้อมกับน้องอะ
ที่เดินตามกันไปทางเดียวกันอะ อ่ามีเป็นภาพที่ต่อเนื่องมีไหม
อ่านี่จะมีผู้ชายเดินไปข้างหน้าคนหนึ่งนะ ใช่เสื้อสีน้ำตาล
แล้วก็มีน้องแล้วก็เดี๋ยวมีผู้ชายคนที่ใส่เสื้อสีฟ้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์
ทางขวาเหมือนกัน แล้วจักรยานยนต์ที่มันจอดซุ่มอยู่อะ
นี่ไงกำลังจะออกมานี่ค่ะ ตามไปแล้ว อ่า นี่แล้วมีผู้นี่อีกคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่าคือจังหวะที่หายเข้าไปในซอยเนี่ย
คนร้ายก็คือเข้าไปข่มขู่นี่แล้วตอนนี้คือ ขี่ออกมาแล้วนะฮะ
คนร้ายขี่ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก่อเหตุแล้วใช่ไหมพี่อุ๋ย
คือคนร้ายเนี่ยไปขู่ให้น้องเอามือถือกับเงินเนี่ยส่งให้
พอน้องเขาส่งทรัพย์สินให้เนี่ยพูดว่าเอ้าสวยดีนี่
แล้วจะข่มขืนน้องเขา คือไปชกน้องเขาใช้ของแข็งเนี่ยตีศีรษะ
ตีเข้าใบหน้าด้วย แต่น้องเนี่ยวิ่งหนี
คนร้ายมันเลยขี่จักรยานยนต์หนีออกไปก่อน อ่านี่นะฮะ ค่ะ
ตอนหลังจับได้นะครับทุกผู้ชมครับ คือที่แรกเหมือนกับชาวบ้าน
เขายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เออนี่ไงแล้วเนี่ยน้องวิ่งมา
แต่ว่าโดนไปที่ใบหน้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็ที่หัวด้วย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นที่น้อง เขาต้องเดินเข้าไป ค่ะ
นี่ชาวบ้านเขาก็เดินออกมาเห็นไหมฮะ นี่คือชาวบ้านที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้
เสื้อสีฟ้ากับคนที่เดินนำหน้าน้องไปเสื้อสีน้ำตาลจำได้ไหมคะ
แล้วเขาก็รีบวิ่งไป เออว่ามันเกิดอะไรขึ้นวิ่งมาดูน้องอะ
ซึ่งบ้านเนี่ยจะปิดสนิทนะ ส่วนญาติญาติก็พาน้องไปส่งโรงพยาบาลแล้วนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้นะฮะชาวบ้านบอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุ
น้องเนี่ยเขามาเปิดประตูบ้านตรงจุดแถวเกิดเหตุเข้าไปในบ้าน แล้ว
คนร้ายขี่จักรยานยนต์มานะแล้วก็มาจอดรออยู่นะครับ
แล้วจังหวะที่น้องเดินออกไปเนี่ยสักสิบนาทีเนี่ย ก็มาขอความ
ช่วยเหลือนะตะโกนบอกชาวบ้านบอกช่วยด้วยหนูโดนทำร้าย เพื่อน
บ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าน้องเขามาทำงานอยู่แถวนี้นะครับ
เป็นงานรีโนเวทบ้านนะซึ่งอยู่อีกซอยหนึ่งขณะเกิดเหตุกำลัง
เตรียมจะเปิดร้านส้มตำนะชาวบ้านแถวนี้นะที่บอกกับเรานะ
ได้ยินเสียงคนร้องดังมากทีแรกคิดว่าเออเด็กมันตะโกนร้องอะไร
กันหรือเปล่าก็เลยไม่ได้เอกใจจนกระทั่งน้องผู้เสียหายเนี่ย
วิ่งออกมาเนี่ยฮะแล้วมาขอความช่วยเหลือเนี่ย
สักพักหนึ่งก็เลยเดินออกมาหน้า จะถึงหน้าบ้านแล้วได้ยินเสียง ช่วยด้วย
ด้วยช่วยหนูด้วยแบบป้านีป้านีช่วยหนูด้วยหลานหนูถูกทำร้าย
จะข่มขืนมันจะข่มขืนหลานหนู ก็แย่การหนัก เพราะนี่บวม
หมดเนอะเจ็บหมด โอ้นี่บวมหมดเนอะ โดนตีตรงไหนแผลตรงไหนบ้าง
เละหมดเลยเนอะ อืมค่ะพอเห็นภาพแบบนี้แล้วสงสารน้องยังไงบ้างคะ ก็สงสารน้อง
ก็บ้านใกล้กันเนอะ ถ้าผมอยู่ในเหตุการณ์
ก็ต้องไปช่วยเหลืออยู่แล้ว เราได้วงจรปิดจากบ้านที่
ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับจะมีเสียงผู้หญิงเนี่ย
กรีดร้องแล้ววิ่งออกมานะฮะ โอ้โห นี่เห็นไหมฮะ เสียง
ชัดมากอะค่ะแล้วดังมาก เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีวันนี้

แล้วจะมีอีกคลิปเป็นจังหวะที่น้องเนี่ยเดินกุมท้อง
มานะผ่านบ้านหลังนี้ไป
โซซัสโซเซไป โอ้ย นี่น้องน้องนั่งย่อลงไปด้วยเพราะ

สนบางขุนเทียนเจ้าของพื้นที่นะฮะ
ติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
นะฮะ เพราะว่าภาพในกล้องวงจรปิดก็เห็นใบหน้าชัดเจน ใช่ค่ะ
นายนวนวนพ นี่ฮะนายนวนพนะฮะอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ ตามภาพในกล้อง
วงจรปิดที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ คือขี่ไปตามถนนห่างจากจุดเกิดเหตุ
กิโลเมตรอะนะช่วงที่ผู้เสียหายเขาเขาเดินกลับบ้านเขาแล้ว
ก็เดินออกจากซอยไปตรงนั้นผู้ต้องหานี่อ้างว่าอย่างนี้
ฮะไม่ได้ตั้งใจจะไปข่มขืนเขาแค่จะหาเงินใช้เพราะตกงาน
มานาน แล้วถามว่าเอาแล้วไป ไปถอดกางกงกางเกงเขาทำไม ไปทุบ
ไปตีเขาทำไมอะเนี่ยทีแรกใส่หมวกกันน็อกมาแต่ว่าเขาตามได้นี่นะฮะ
บอก ทำไปเพราะเมาและอารมณ์พาไป
ไม่ได้ได้โทรศัพท์มาแล้วคืนเขาเลยเนี่ยเครื่องเนี้ย น้องเขาไม่มีเงินสด ไม่ ก็ตอนเขาสู้อะ เราตั้งใจจะข่มขืนเขาด้วยปะ ทำร้ายร่างกายเขาปะ ที่เข้าไปตั้ง
ล่าสุดตำรวจเอาตัวนายนวนพออกจากห้องสืบสวนไปในห้องคุมขังนะฮะ ผู้สื่อข่าวตามไปก็พยายามสอบถาม เออว่าทำไมทำแบบนี้ ลองฟังดูนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูตำรวจนะ มึงอย่าตำรวจ
วันแล้วหยุด ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก็ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเข้าใจเข้าใจใจเย็น
ภูมิกับการสอนอบังขุนเทียนบอกว่านายนวนพเคยถูกตำรวจสนภาษีเจริญจับมาแล้วนะครับ
ข้อหาข่มขืนเมียตัวเองนะฮะเมื่อปีหก ศูนย์นะครับ ฮะ
ตอนนั้นคงภรรยาก็คงแจ้งความเอาไว้กฎหมายมีนะฮะ
ภรรยาตัวเองก็ไปข่มขืนเขาไม่ได้นะฮะ
ไม่รู้มีปัญหาอะไรก็ติดคุกไปสามปีนะครับพ้นโทษออกมาได้สองปีนะฮะ

ณขณะนี้ถูกแจ้งข้อหาคือเรื่องบุกรุกนะครับ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วยนะฮะแล้วก็ ข้อหากระทำอนาจารย์